ดีกรีดรคุณจ๋าณฐาวีรนุษย
ตั้งแต่เธอโสดเนี่ยบอกได้คำเดียวนะ
ว่าเนื้อหอมหอมไม่รู้จะหอมอะไรเบอร์นั้น

สาวจ๋านัทธาวีรนุษย์ถือว่าเป็นสาวโสด
ที่กำลังมีกระแสแล้วก็ฮอตสุดนะคะ

ล่าสุดก็มีข่าวกับหนุ่มต้องจุลวุฒิ
ซึ่งเป็นอดีตแฟนนุ่มของสาวมากกี้ราศีด้วยนะคะคุณ

ฟังคำตอบจากปากของสาวจ๊ะกันจ้า
แม่ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้
ทำให้นักแสดงสาวดิกรีด็อกเตอร์อย่างจ๋าณฐาวีรนุช
เนื้อหอมมีหนุ่มมารุมขายขนมจีบกันไม่ได้ขาด
เห็นได้จากดอกไม้ปริศนาที่ส่งหาเธออยู่บ่อยครั้ง
แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ทราบว่าเป็นนุ่มคนใดที่ขยันส่งมาให้
ส่วนที่มีภาพคู่ระหว่างเธอกับต้องจุลวุฒิ
อดีตหวานใจของมากกี้ราศีนั้น
นักแสดงสาวรับว่าได้มีโอกาสไปร่วมงานด้วยกันโดยบังเอิญ
จึงได้แชร์ภาพด้วยกันตามภาษาคนรู้จัก
ยังปฏิเสธว่าฝ่ายชายไม่ได้ตามขายขนมจีบ

ในและนอกวงการรวมถึงเรื่องเรียนต่อด้วยค่ะ
บังเอิญรู้ตอนที่ไปแล้วด้วยซ้ำไป

เล่นขำกันจริงเขาชวนทำงานค่ะ
ไม่ได้จีบ

ทำอะไรดีให้เรารู้สึกดีอะค่ะ

เป็นแบบจ๋ายังอยากใช้ชีวิตแบบนี้
แล้วก็ใช้เวลารอคนที่แบบจะดีที่สุดสำหรับเราค่ะ

จ๋าชี้แจงว่าเป็นการฝึกพูดคำศัพท์แสลง
โดยเจ้าตัวไม่ซีเรียสหากใครจะมองในแง่ลบค่ะ

เหมือนเด็กฝรั่งเขาเล่นกัน
เหมือนเหมือนคนไทยชอบพูดอะไรแบบสมมุติว่า
ลามูหลาผูหรืออะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะค่ะมันเป็นการสลับคำค่ะ
มันก็จริงมันไม่ได้มีอะไรเสียหายค่ะ

พูดได้หลายภาษางานของเราเนี่ยภาษาเดียวก็ยากแล้ว

เธอคนนี้ทั้งสวยทั้งเก่งความสามารถมากขนาดนี้

เขาเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะดิฉันว่า
เขาบอกว่าโสดสบายให้ผู้ชายเสียดายเล่น
ใช่แล้วตอนนี้เขาเรียนหลักสูตรพิเศษเพิ่มเติมอีกด้วยนะ
ขยันมาก ตามรอยสาวเมพิชชนาธิ์ไปอีกคนใช่ไหม

ถ้าเราเรียนกไก่ถึงฮนกฮูกเราก็ยากแล้วอะคุณ
เอาภาษาไทยของเราให้ได้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเราสองคน เอา
ง่ายเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องกันก่อนนะจ๊ะ